มาดูอีกเรื่องหนึ่งแหมอันนี้มันเรื่องของเรื่องเนี่ย
วันนี้มีรถชนกันรวดสี่คันนะคุณผู้ชม
สี่คันสาเหตุมาจากกรวยอันเดียวที่
ตั้งอยู่ริมทางค่ะคุณผู้ชม ไปดูที่เกิดเหตุหน่อยนะคะ
ที่เกิดเหตุตรงนี้คุณผู้ชมดู ที่คอสะพานข้ามสี่แยกสนามบิน
ถนนสายเอเชียที่อำเภอหาดใหญ่สงขลา
คุณผู้ชมค่ะนี่กล้องหน้ารถเขาบันทึกเอาไว้นะคะ
รถเนี่ยขับตามมาในเลนขวาทั้งหมดห้าคันด้วยกันรถบรรทุกรถกระบะสองคัน
รถบรรทุกห้องเย็นคันที่ห้าเป็นรถสิบล้อโอ้โห
แล้วพอถึงคอสะพานเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
เพราะว่าคือช่างทาสีกำลังทาสีราวสะพานอยู่
แล้วเวลาทาสีเขาวางกลวยเอาไว้ริมถนนอืม
รถตามกันมาห้าคันใช่ไหมคะ
คันแรกหักหลบกลวยคือเห็นหลบผ่านไปได้
กระบะที่ตามมาคันที่สองมองไม่เห็นขับไปชนกรวย ค่ะ
แล้วก็เบรกกระทันหันกระบะคันที่สามก็เลยต้องเบรกตาม
บรรทุกคันที่สี่พยายามหักหลบเกือบจะพ้นแต่สุดท้ายท้ายสุดเลยค่ะ
รถสิบล้อที่ขับตามหลังมาเป็นคันที่ห้าเบรกไม่ทัน
พุ่งชนกระบะทั้งสองคันที่เบรกกระทันหันอยู่
แล้วก็กระบะก็ไปชนท้ายรถบรรทุกห้องเย็น อืม
โอ้โหช่างทาสีกำลังทาสีอยู่ หลบแทบไม่ทัน ช็อกเลย ค่ะ
โอ้โหแล้วสภาพ สภาพโอ้โหคือมัน กลวยอันเดียวอะ
ไม่น่าเชื่อ โอ้นี่ฟาด หลบกลวยอันเดียว แล้วแบบรถมันตามมาติดติด
ด้วยความเร็วทั้งคู่ไงฮะ ตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มเลยค่ะ ยับเลยอะค่ะ
อืมกระโดดหลบแทบจะเอาชีวิตไม่รอดวุดหวิดค่ะคันนี้
แต่ว่ารถเนี่ยเสียหายทั้งหมดสี่คันด้วยกันนะคะหนักสุดก็คือรถกระบะนะคะ
เด็นไปชนติดกับเสาไฟฟ้าแล้วค้างอยู่อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
เสียหายทั้งคันมีคนเจ็บด้วยนะคะสามคนสามคนนี้เป็นพ่อแม่ลูกกัน
ติดอยู่ในรถค่ะ เจ้าหน้าที่กู้ชีพที่เมืองควนลังก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
อันนี้ยังโชคดีที่บาดเจ็บไม่มากค่ะ

มันเกิดขึ้นเร็วมากอะหักหลบหักหลบแล้วเบรก
คันหลังมาไม่เห็นชนตุ้มแล้วก็ชนต่อกัน
คือทุกคนคิดว่าพ้นแล้วและรอดแล้วไงคะ
เนี่ยกลวยที่ล้มอยู่ตรงข้างหน้ารถเมื่อสักครู่นี้ค่ะอันเดียวจริงๆค่ะ